คนมีคู่เนี่ยนะก็ดีไป

ก็ต้องโศกาเป็นเรื่องธรรมดานะคะคุณ

คิดว่าจะมีคนเปิดตัวคู่รักคู่ใหม่

คือจะให้เอาไปผัดกับข้าวกินเหรอ

คุณโฟลตเนี่ยนะหลายคนก็สงสัยว่าเป็นนุ่มคนใหม่หรือเปล่าค่ะ

ความรักก็ได้ในอินสตาแกรมส่วนตัวมา

กลับตอบว่าชายหนุ่มเจ้าตัวที่ส่งมาให้นะคะ

ไม่ได้เป็นนุ่มรู้ใจอย่างที่หลายคนนั้นคิดค่ะ
ชัดเลยว่าตอนนี้สเตตัสหัวใจของเธอยังโสดสนิทค่ะ
จริงหรือเปล่าเอาไปฟังแตงโมพูดหน่อยค่ะ เป็นคนโสดค่ะวันวาเลนไทน์น้องโฟลตจีบอยู่หรือเปล่าต้องถามน้องโฟลตว่าน้องโฟลตจีบหรือเปล่าได้ดอกกระหล่ำของน้องโฟลตก็ดอกกุหลาบ
แทน ดอกกระหล่ำไม่ซ้ำใครน้องโฟร์ก็บอกว่าเนี่ยป้าแฟนป้าไม่เคยมีใครทำให้แบบนี้หรอกโมไม่ได้คาดหวังว่าโมจะได้อะไรด้วยซ้ำนะในวันนี้นะแต่ว่าน้อง เออ
โฟร์ทก็ทำให้โมรู้สึกว่าเอ้ยโมก็เป็นคนมีค่าคนหนึ่งในสายตาน้องอะเฮ้ยอันนี้แบบขอบ

เรื่องที่สาวแตงโมนั้นใส่ชุดสีแดงสุดเซ็กซี่เลย
โชว์ขาอ่อนโชว์แบบโอ้โหมาถึงโคนขาเลยอะคุณ

แล้วก็นี่สำคัญแหวกคอลึกด้วยนะคะ
ที่สำคัญหุ่นเธอเนี่ยโอ้โหสุดสะพรึงเลย

ของผู้จัดการมือทองคุณเอสุปชัยนั่นแหละ
ว่าวิวจนเกินงามเขาวิจารณ์กันว่าอย่างนั้น

แต่ก็ยืนยันนะว่าตัวเองได้ทำการเซฟเป็นอย่างดีเลยค่ะ
เป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าว่าวิวก็ได้

ปรึกษากันนะคะว่าที่จะทำยังไง

มีส่วนร่วมที่ช่วยกันในการทำงานขึ้นมา

ด้วยความที่มีคำว่านักศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
มันจะเป็นเรื่องอนาจารไม่ได้อยู่แล้ว
จะสังเกตได้ว่าชุดก็จะมีผ้าด้านหลัง

เราดูในองค์ประกอบรวมจะดีกว่าว่าเออ

ในทางแบบสิบแปดบวกเลยค่ะ